คุณผู้ชมคะมาต่อข่าวเมาส์ข่าวลือ
เดี๋ยวก็ย้ายเดี๋ยวก็ซบช่องนู้นทีช่องนั้นที
โดยเฉพาะซบช่องเก่าเนี่ยมันดีที่สุดนะฮะ

แล้วก็เฉลยการ์ดกันไปแล้วว่าเป็นน้องขวัญอุสามณีถูกไหม
มาคราวนี้ก็มาถึงคราวแพนเค้กบ้าง
นางเอกดังแพนเค้กก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนพุ่งเป้าไปว่า
อาจจะเป็นนางเอกที่เตรียมคัมแบ็ควิกหมอชิดหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้ใช่ไหมแพนเค้กเองก็เป็นนักแสดงอิสระมาหลายปีแล้ว

พี่น้องออนผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็เลยไปเจาะไมค์ถามเรื่องนี้จากปากสาวแพนเค้กมาให้หายข้องใจเลย
ซึ่งแพนเค้กเองก็ยอมรับว่าได้ยินข่าวเมาส์เรื่องนี้มาบ้างเหมือนกันพี่
แต่ต้องขอปฏิเสธแล้วกันว่าแพนเนี่ยไม่ใช่นางเอกที่จะเตรียมคัมแบ็คช่องเดิมนะ
ส่วนโอกาสที่จะได้กลับไปร่วมงานกับทางวิกหมอชิดเนี่ยมีหรือเปล่า
หากว่ามีโอกาสมาจริงบทบาทลงตัวมีลุ้นค่ะ
มีโอกาสลุ้นยังไงบ้างไหมที่จะได้ไปซบช่องเก่าวิกหมอชิตอะไรอย่างเงี้ย
จริงแพนว่าแล้วแต่โอกาสมากกว่าถ้าเกิดเหมือนกับ
ถ้ามีผู้จัดหรือพี่ให้โอกาสเราได้มีโอกาสกลับไปร่วมงานกัน
ค่ะอันนี้ก็คือไม่มีปัญหาก็อาจจะมาดูคิวดูเรื่องดูอะไรกันก็ว่าไปอะไรอย่างนี้
สำหรับในเรื่องของการทำงานเราโอเคอยู่แล้วค่ะ
แฟนละครเก่าๆอาจจะคิดถึงเราเนาะ
ตายเราก็คิดถึงเช่นกันค่ะแต่ว่าเหมือนตอนนี้เองละครละครเก่า
ก็เหมือนกับมีช่องทางให้กลับมาสามารถดูย้อนหลังได้อะไรอย่างนี้
ก็เหมือนแบบยังมีแฟนแพนก็ยังดูกันแล้วก็เอากลับมาฟิตแบ็กกันอะไรอย่างนี้
ก็เหมือนกับโอเคดูกันให้หายคิดถึงก็ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ รอ ติดตามกันไปแล้วกันนะ สมัยนี้มันก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนเปลี่ยนกัน